สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
อากาศปลายสัปดาห์ไม่พิรมเท่าไหร่เพราะว่าออกไปไหนก็เจอแต่ความร้อนนะคะ
แต่สัปดาห์หน้าอากาศจะแปรปรวนค่ะฟ้ามืดฟ้าปิดมีฝนตกในหลายพื้นที่เลย
เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปะทะกับความร้อนชื้นนะคะ
โดยภาคเหนือจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่ค่ะ
ภาคอีสานอากาศร้อนเช่นเดียวกันมีพายุลูกเห็บตกด้วยค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศร้อนมีพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงค่ะมีฝนตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะมีอากาศร้อนมีฝนตกร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะฉะนั้นชาวเรือยังคงต้องระมัดระวังการเดินเรือกันด้วยค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนจัดค่ะและมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเข้าสู่ฤดูไฟป่าแล้วค่ะ
โดยในรัฐฟลอริดาได้เกิดไฟป่าในหลายพื้นที่แผ่ไปบริเวณกว้างนะคะ
เนื่องจากมีอากาศร้อนและแห้งค่ะบวกกับลมที่พัดแรงทำให้ไฟป่าเนี่ย
ทำลายบ้านเรือนของประชาชนและมีประชาชนต้องอพยพแล้วกว่า ห้าร้อย รายเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยอย่างที่บอกไปอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะคะ
อากาศจะแปรปรวนเพราะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ